สัปดาห์นี้นะครับก็มีทั้งหมดสี่วันด้วยกันก็ถ่ายทอดจนถึงรอบชิง
ว่าเราดีพอในระดับเอเชียหรือเปล่าจริง
เคยได้ระดับรองแชมป์มาแล้ว
สำหรับการถ่ายทอดทางไทยรัฐทีวีนะครับ
วันนี้มีข้อมูลน่าสนใจว่ารายการนี้มีความสำคัญอย่างไร
เดี๋ยวไปติดตามจากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
วอลเลย์บอลชายหาดชิงแชมป์เอเชีย สองพัน
ณชายหาดแมลลี่ประเทศออสเตรเลีย
ที่จะแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มีนาคมนี้
คือรายการที่นักตบลูกยางทีมชาติไทย

หวังจะทำผลงานให้ดีที่สุด

เพื่อโคต้าไปแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกเกมปี สองพันสิบ
พิจารณาจากระบบการคัดเลือกนักกีฬา
เข้าแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกที่บราซิล
สำหรับกีฬาวอเล็กบอลชายหาดนั้นมีโคต้าสำหรับชาติเจ้าภาพประเทศละหนึ่งคู่
ส่วนอีก สิบห้า โคต้าในแต่ละประเทศนั้นจะมาจากผลงานอันดับโลก
ซึ่งหากพิจารณาผลงานของทีมชาติไทย ปัจจุบันคู่ของวรพัฒน์สรดารงค์และธนรัฐาอุดมชวีนั้นอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ของโลก
ซึ่งโอกาสที่จะได้โคต้าจากจุดนี้เป็นไปได้ยากมาก
ที่จะจัดขึ้นในเดือนมิถุนายนที่ประเทศออสเตรเลีย และจะคัดอีกหนึ่งทีม ตัวแทนจากเอเชียและโอเชียเนีย ไปแข่งขันในกีฬาโอลิมปิก
ซึ่งศึกวอเล็กบอลชายหาดชิงแชมป์เอเชียที่จะจัดขึ้นในครั้งนี้นับเป็นรายการสำคัญที่จะสะสมคะแนน
หากพิจารณาความหวังของไทยดูจะมีลุ้นที่ทีมหญิงมากกว่า
ในคู่ของวรพัฒน์สอนระดารงค์และธนรัฐาอุดมชวี ดีกรีรองแชมป์เอเชียปี สองพันสิบสี่ ณ เมืองจินเจียงประเทศจีน
สองนักตบจากออสเตรเลียที่ปัจจุบันรั้งอันดับที่สิบของโลก
แถมยังได้เสียงเชียร์จากแฟนเจ้าถิ่น นี่จึงเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดของทีมไทย
ต่อมาเป็นสองคู่จากจีนที่เป็นคู่ปรับของไทยมาตลอด
ทั้งหมาหยวนหยวนและเสียซินอี้

ทำผลงานโดดเด่นในระยะหลัง
ที่ปัจจุบันรั้งอันดับ ยี่สิบห้า ของโลก และสองคนนี้เคยเดินทางมาคว้าแชมป์ในประเทศไทยด้วย
ทั้งหมดถือเป็นคู่แข่งสำคัญที่ส้มและเอจะต้องพบเจอ
ขณะที่ทีมชายไทยจะต้องเจอคู่แข่งสำคัญทั้งเจ้าภาพออสเตรเลีย คาซัคสถาน
รวมถึงคู่จากกาต้าที่โอนสัญชาติมาจากประเทศบราซิล
หากมองโอกาสในการลุ้นคว้าแชมป์น่าจะเป็นงานยากอยู่พอสมควร
แม้คู่แข่งจะแข็งแกร่งเพียงใด แต่ทุกคนมุ่งมั่นและไม่ท้อที่จะสร้างชื่อเสียงสู่ประเทศไทย ยี่สิบห้า
มีนาคมนี้ร่วมให้กำลังใจเชียร์ทีมวอเล็กบอลชายหาดทีมชาติไทยกันได้
ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีสดจากชายหาดแมลลี่ประเทศออสเตรเลีย
ความหวังเป็นจริงได้เสมอ
วีรวิทย์เจริญเชื้อ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน